ไวรัลแรงมากเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันค่ะคุณผู้ชม
กับภาพที่มีสาวน้อยท่านหนึ่งเนี่ยโพสต์ในเฟซบุ๊คด้วยความดีใจค่ะ

แคปชั่นนะคะรังเกียจกันไหมน่ารักแท้นะคะ
พี่ทีเจจริงแล้วคุณผู้ชม
คนก็ไปเม้นต์มาเต็มไปหมดไม่ใช่พี่ทีเจคือพี่แนบและโทสเต็ก
คือเป็นแบบว่าไอดอลยุคแบบสมัยเราแบบกำลังแบบเป็นเด็กเด็ก สายว้ากอะ
นี่อันนี้คนนี้พี่แนบ พีเจเนี่ยอีกคนนึง
คนเข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่นะคะบอกว่าน้องไม่ใช่มันผิดคนนะคะ
ซึ่งจริงแล้วจะว่าไปแล้วก็ว่าน้องเขาไม่ได้นะคะ
เพราะทั้งพี่แนบแล้วก็คุณทีเจเนี่ยมีหน้าตาละไม้คล้ายกันนะคะ
แถมยังอันนี้ทีเจนะคะคือศักดิ์เหมือนกันด้วยมีเคราวเหมือนกันด้วยนะคะ
ว่าแล้วเราก็เลยขอเทียบให้ดูชัดๆนะว่าคนไหนคือทีเจเผื่อน้องจะไปเจออีกนะ
นี่นะคะฝั่งนี้คือพี่แนบนะคะส่วนอีกคนนึงคือทีเจตามชื่อที่บอกนะคะ

ไม่ใช่ว่าเห็นใครมีเขาก็เป็นพีเจหมดไม่ใช่
ซึ่งจะว่าไปแล้วพูดถึงพี่แนบนะคะถ้าใครทันค่ะสมัยที่เราเรียนอยู่สมัยเด็ก
มันมีข่าวลือตอนนั้นพี่แนบดังมากลือกันเป็นตู่เป็นตานะคะ
ว่าจริงแล้วแน็บเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็มีพี่ชายเป็นฝาแฝด
แล้วปรากฏว่าอยากทำฝันของพี่เป็นจริงนะคะพี่ชายตายไปก่อนก็เลยผ่าตัดกล่องเสียง
นั้นเชื่อกันหมดเชื่อไปตู่ต่อ เพราะด้วยความอินเทอร์เน็ตมันก็เข้าถึงได้ยากอยู่
พี่แน็บต้องเอาบัตรประชาชนออกมานะคะมายืนยันแล้วก็บอกผมเป็นผู้ชายจริง

แล้วก็ฝากไว้ถึงน้องวัยรุ่นยุคนี้
เจ้าของเพลงเจ็บลึกนะคะ
ส่วนพี่ทีเจก็จะเป็นแบบว่าฮิปพอปหน่อยนะคะ

ร้องเพลงเขาไปก่อนสักท่อนฮุกหนึ่ง

เอานะคะว่ากันไปเนาะ